คุณผู้ชมค่ะมาดูสาวสวยกันบ้างดีกว่านะคะ

แฟนผมน่ารักจังเลยครับ เจอแบบเนี้ยก็ตายดีครับ
เออตอนแรกว่าจะมาท่อนเดียวแต่ไปมาร้องให้มันจบท่อนเลยดีกว่า
ไม่ให้เสียชื่อบันเทิงการละครของเราคุณผู้ชมค่ะ
น้องพิมพิมปภาคุณผู้ชมค่ะ
ร้องเพลงให้เธอหน่อยก็ละกันเพราะว่าตอนนี้นะ
เป็นคนคลั่งรักไอ้เต้าคลั่งรักไปแล้ว
เดี๋ยวเราไม่เคยเห็นแฟนเขาเลยนะขวัญ
แต่คลั่งรักแบบส่วนตัวส่วนตัว
สงสัยไหมว่าข้างรักยังไงแบบส่วนตัวคุณผู้ชมค่ะ

อาจจะไม่ได้หวือหวาลงรูปคู่กับหวานใจที่คบกันมาสองปีนะคะ

เราก็เพิ่งเอ้าพิมมีแฟนสองปีแล้วเหรอเออนะคะเนี่ย
แต่ตอนทำคลิปเนี่ยลง ยูทูบ ก็มักมีเสียงชายหนุ่ม ยังไง เล็ดลอดออกมาอยู่เรื่อยๆยังไง
เออ เธอก็ยอมรับว่านั่นคือเสียงของแฟนพิมเองค่ะ ล่าสุดทริปเกาหลีเกาใจจ้ะทั้งสองก็ไปด้วยกัน
ดูจากช่วงไหล่ที่สูงโปร่งนั้นแล้วดิฉันว่าต้องหล่อมากเพราะว่าไหล่ของผู้ชายเนี่ยสูงเกินหัวน้องพิมด้วย
ก็ตัดสินว่าเขาหล่อเลยเหรอ ต้องร้อยแปดสิบอัพแล้วหล่อมาก
โอ้ยนี่ขนาดหน้าไม่เห็นนะ เห็นแค่ช่วงหัวไหล่ ค่ะ แผ่นหลังก็สามศอกแล้วโอ้โห
วงแค้นกล้ามเป็นมัดมัดเอ อ เขาใส่ เสื้อหนาขนาดนั้นน่ะ กัดไม่ได้แฟนเขา
ก็ว่าอยู่ไม่ร้องท่อนนี้นะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเธอเล่าว่าฝ่ายชายเนี่ยเขินที่จะโชว์ตัวอ๋อมีหน้าล่ะ
ส่วนเรื่องความหวานก็เป็นปกติค่ะหนุ่มไอซ์คือแนวผู้ชายแบบแมนมากๆเลย อาจจะไม่ได้โรแมนติกกุ๊กกิ๊กกันหนุงกันหนิง อย่าง นั้นอย่าง นี้ อืม ค่ะอุ๊ยเขา ลูบ หน้าลูบขา
โอ้ยตาย เห็นนิ้วมือก็รู้ว่าหล่อเลยเนาะใช่ไหม
คุณพลอยคุณก็เกินไปนะ เห็นนิ้วมือนะเออนะคะพิมพ์น่ะเอ่ยปากชมเลยค่ะ กลางวงสื่อโดยเฉพาะเรื่องการถ่ายรูปคุณผู้ชมดูแต่ละรูปของเธอ
รับบทเป็นช่างภาพคนหนึ่งนะคะได้ถูกใจใช่เลยจ้ะให้คะแนนช่างภาพคนนี้เท่าไหร่ไปฟังค่ะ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

เอาหน้าแบบนี้ เออนะฮะ เออ